ไปดูอีกหนึ่งพิธีคุณผู้ชมครับเป็นคล้ายกับขึ้นบ้านใหม่
แต่นี่คือการขึ้นสารหลังใหม่ให้กับสารปู่สารยาย
โอ้ยอาการประหลาดมาแล้ว เออใช่ใช่ เหมือนอาการคุณเมื่อกี้เลยอะ
คล้ายแต่ของเขาเขาบอกว่าของเขาของจริงนะ จริงหรือเปล่าเราไม่รู้ ของคุณของปลอมอะ

ครูต้อมหมอพรามที่มาทำพิธีรำบวงสวงเชิญตายายขึ้นบ้านหลังใหม่
ก็เป็นองค์ตามเหศักดิ์ได้ลงประทับร่างเขาว่าอย่างนั้นนะ
พอทับร่างร่างทรงอย่างครูต้อม
ร่างทรงนี้นะร่ายรำตามเพลงที่เร้าใจอาการอย่างนี้

โอ้โหไม่เห็นตาดำแล้วเจอแต่ตาขาวอย่างเดียวเลย
ชาวบ้านเข้ามาร่วมบวงสวงเชิญตายายขึ้นศาล
สารตาชื่อว่าสารตามเหศักดิ์หลักเขตสารยายนี่ต้องจัด
ถึงสามเพราะมีถึงสามยายมีสารยายปฐุมทองสาร
ปฐุมทิพย์และสารยายปฐุมวัน เขาบอกว่าอยู่

ปทุมวันที่เราพูดถึงคุณใบตองไปถึงที่กรุงเทพ
แต่เนี่ยปฐุมวันที่ผมบอกอยู่ริมถนนเขาพนมดิน
จังหวัดสุรินทร์นะจ๊ะ
เขาบอกว่าที่นี่เป็นที่เคารพของคนแถวนี้
สัญจรผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะบอกเลยนะโอ้โห
เล่าต่อกันมาเป็นร้อยปีแล้วเรื่องความศักดิ์สิทธิ์
แต่ด้วยความที่ว่าถนนเส้นนี้มันเป็นถนนเก่า
แล้วหน่วยงานภาครัฐเขาทำการขยายถนน
ให้มันกลายเป็นสี่เลน

สารที่อยู่ข้างทางก็ต้องขยับขยับขยับ
เขาก็เลยสร้างใหม่ขึ้นมาแบบนี้นี่แหละครับ

เลขหมายปลายประทัดแล้วก็เลขหมายของ
ทูบครับทูบเสี่ยงทาย

มั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุข